เดี๋ยวพาไปดูเรื่องราวที่จังหวัดปทุมธานีกันหน่อยที่นั่นเขาบอกว่าคึกคักเป็นอย่างมาก
ก็อย่างว่าแหละมันเริ่มคลายล็อกแล้วนี่
แต่ก็อย่าประมาทนะยังไงซะพาไปที่นั่นเขาบอกว่าวัดที่นั่นนะ
วัดโปรยฝนคลองสิบเอ็ดมีประชาชนไปที่นั่นเป็นจำนวนมากครับ
ไปดูบรรยากาศนะครับวัดโปรยฝนคลองสิบเอ็ดตำบลหนองสามวังอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานี
คึกคักจริงแล้วเขามาเนี่ยเขาเอาอะไรมาบ้างรู้ไหม
มีนี่ขนมเปี้ย น้ำแดงของเล่นเด็ก รวมถึงประทัดมาจุดเพื่อแก้บนครับ
คือเขาไปกราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาบกับไอ้ไข่กันอย่างเนืองแน่นไง แต่

เพื่อเสริมสิริมงคลให้กับตนเอง
ก็แล้วแต่ความชอบนะแล้วแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคลก็ว่ากันไป
ไม่ได้มานัดสองนัด เป็นหมื่น สอง มาเป็น อุ้ย
หมื่นนัดโดยคนคนนี้ครับ
ใครคะ ใช่สาวคนนี้คุณพี่

กราบไหว้ขอพรจากไอ้ไข่ปรากฏว่าถูกรางวัลได้เงินเกือบแสน

นอกจากหน้าตาดีแล้วยังดวงดีอีกนะจ๊ะ
เธอนั้นเลยเดินทางมาพร้อมกับประทัดแก้บนไอ้ไข่
และนำของเด็ดจากปลายประทัดที่แก้บนเนี่ยไปเสี่ยงโชคอีกด้วย

แวบเดียวใครเห็นก็เห็นใครไม่เห็นก็

ฉันมาดูทีหลังแล้วกันนะ เอาไปดู